สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับ สวัสดีครับ
แสดงความยินดีกันก่อนกับนักกีฬาไทยได้โคต้าโอลิมปิกเพิ่มอีกหนึ่งคน
อำนาจรุ่งเริง ครับเป็นคนที่ห้าสิบสอง
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเดาไม่ผิดพลาดนะครับ

เพราะนี่ก็เป็นการคัดเลขของกีฬาในประเภทสุดท้ายสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับ

นะครับได้โคต้าสำเร็จแล้วก็รับเงินอัดฉีดจากสมาคมสองล้านบาทครับ
เมื่อวานนะครับการชกในช่วง ดึกๆหน่อยแล้วกันนะครับประมาณนั้นก็เป็นการเจอกับนักมวยจากอิตาลีก็คือคาบิเน่ ตอมาโซเน่สุดท้ายอำนาจชนะเอกฉันท์เลยนะครับ
ล้านจากสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้เมื่อปี สองพันแปด ครับที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน
แต่ตกรอบแปดคนสุดท้ายพลาดเหรียญทองแดงอย่างน่าเสียดายในครั้งนั้น
เอาล่ะก็มีโอกาสที่จะกลับมาแก้ตัวแล้วก็ลุ้นคว้าเหรียญให้กับ ทัพนักกีฬาทีมชาติไทยนะ
ครับก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้เนี่ย
จะจบที่สามสิบสี่ปีแต่ว่าครั้งนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะครับ
เปลี่ยนในสมัยที่แล้วเนี่ยให้อายุไม่เกินสี่สิบปีอำนาจอยู่ในเกณฑ์แน่นอนนะครับ
เผลอเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ครั้งนี้กฎกฎิกาเปลี่ยนต่อยังชกได้อีกด้วยนะ